ไทยรัฐเธียเตอร์กับภาพยนตร์ สาม เรื่อง สามรส สาม เวลา ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
วันเสาร์สี่โมงเย็นเรื่องราวความรักซับซ้อนของนิสิตกับพระเอกตลอดกาล
ไพโรจน์สังวริบุตร และมลดียมภัย ในนิสิตใหม่
วันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงเช้า พบการประกบคู่ของไรอันเรโนกับไมเคิลดักลาส
ในภาพยนตร์แอคชั่นเบาสมอง
ใน The In-Law พยัคฆ์ไม่ดุคู่ระห่ำ
วันอาทิตย์สี่โมงเย็นคณะกายกรรมที่ต้องร่วมมือกันทำลายล้างฝิ่น
พบดอนนี่เย็นในเวียงใหญ่ให้ติดดิน
เพลิดเพลินไปกับภาพยนตร์ที่เราบรรจงคัดสรรให้กับคุณ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในไทยรัฐเธียเตอร์